ความจริงแล้วคุณไม่ได้ร่ำรวยมาจากศิลปะวัฒนธรรมหรอก
คุณร่ำรวยมาจากการเป็นมาเฟียภาคใต้
ไม่ต้องตอบตามดวงว่ายังไงฮะ

มาเฟียในเรื่องของมาเฟียเนี่ยแปลว่ามีอิทธิพลถูกต้องไหม
คำว่ามีอิทธิพลเนี่ยไม่ใช่แปลว่าไปค้ายา
ดวงชะตานี้ค้ายาได้ไงดวงชะตานี้บ้าบ้ารักในเรื่องของ
ความถูกต้องศิลธรรมมโนธรรม
อย่างบ้าดีเดือดเลยนะอย่างโรคจิตแม้กระทั่งกับพี่น้องก็ยังยึดมั่นในศิลธรรม
จริยธรรมความถูกต้องพี่น้องไม่มีพี่มีน้อง
เองผิดก็ต้องด่าตามนี้นี่เป็นคนบ้าขนาดนี้คือมาเฟียคืออะไร
แกต้องมีมือปืนตามไปเพราะอะไรพื้นที่

พื้นที่อย่างอันตรายก็ต้องมีไปเพราะมีสมบัติมีข้าวของ
มีเครื่องวงดนตรีนู่นนี่นั่นมันก็ต้องมีไปสิไปคุมของตัวเองอะ
ธรรมดาแน่นอนมันต้องมีคนที่มีอาวงอาวุธติด

ตอนคนนี้เป็นคนบ้าจะตายบ้าเรื่องศิลปะว่าทำนู่นนี่

เมื่อมีมวลชนเยอะก็ชอบมีนักการเมืองมาคุย แล้วรู้จัก อืม
เมื่อนักการเมืองรู้จักก็จะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ
แต่ในขณะเดียวกันตัวพี่เอกเองถ้าเกิดคนไปศึกษาให้ดูดีในใต้เนี่ย
พี่จะมีเพื่อนเป็นอายการ มีเพื่อนเป็นศาล มีน้องเป็นระดับหัวหน้าศาล

อะไรอย่างเงี้ยที่รู้จักกันเพราะอะไร เพราะพี่เป็นคนชอบทำงานให้กับสังคม

คือพี่เป็นคนที่ในขณะที่ดังอยู่เนี่ยสิ่งที่ตัวเองมีก็คือชื่อเสียง
แล้วก็การเรียกร้องอามีมวลชนเนี่ยเอามวลชนตรงนั้นไปทำสาธารณประโยชน์ให้กับคนเหล่านั้น
เขาบอกว่าไม่มีงบมีงบน้อยนะคุณเอกชัย
ก็ไปเลยก็ไปทำให้เขาร้องเป็นมังคุดร้องเป็นลองกองร้องเป็นเงาะอย่างเงี้ย
ซึ่งพี่ทำของพี่มาตลอด ตัวเองมีความดังอยู่มีความที่มีชื่อเสียงอืม
ก็เอาตรงนี้ไปช่วยสังคม ไปทำอะไรก็แล้วแต่
ตามดวงจะเป็นนักการเมืองหรือไม่
อยู่ที่เขาตัดสินใจถ้าถ้าเป็นเมื่อไหร่ก็ได้เป็นรัฐมนตรี
คือตามดวงผมจะพูดให้ฟังนะมันมีจุดเปลี่ยนอย่างนี้นะ
ดวงชะตาเนี่ยเมื่อมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ
และในจุดเวลานี้จุดเวลานี้คือณขณะเวลานี้
หลังจากวันที่เจ็ดสิงหาคมดาวดวงหนึ่งคือดาวพระฤหัสบดีดาวประจำตัว
โคจรเข้ามาเล็งชะตาทับกับดาวพุทธเป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่ง
หลังจาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปแล้วเข้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบไปมกราคมกุมภาไปแล้ว
ราหูจะค่อยขยับขยื่นเคลื่อน พอกลางปีหก
ปุ๊บเคลื่อนเข้ากรกฎเล็งณดาวเสาราศีมังกร
มันจะมีเหตุการณ์คล้ายกับเมื่อปี
นี่มันจะถึงจุดรอบแห่งการเปลี่ยนนั่นหมายถึง กลางปีสองร้อยหกสิบ
ราหูตัวนี้จะโคจรเข้าทับราหูเดิมปึ้งคือดาวที่เกี่ยวข้องกับการเมือง
อำนาจบารมีบางประการขึ้นอยู่กับตัดสินใจหรือไม่
มาสู่ดวงทำงานทางการเมืองได้หรือไม่ได้ดีไหมดีมาก
ส่วนจะตัดสินใจหรือไม่แล้วแต่
พี่เอก มีไหมมีไหมมีไหม ใน ชัดไหมนี่ชัด ในความในความรู้สึกของตัวเองอะนะมดดำพี่เองก็ก็อยู่กับวงการการเมืองมา
รู้จักกับนักการเมืองมาเยอะ ในความรู้สึกตัวเองคิดว่าการเมืองเป็นสิ่งที่ไม่เสน่หาเลย
แม้แต่เพียงนิดเดียวเราไม่ได้วางรากฐานของตัวเองไว้เพื่ออะไร
แต่เราจะวางรากฐานของเราไว้ในฐานะวัฒนธรรม
อือฮึ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้คนยกมือไหว้ผมในฐานะครูบาอาจารย์ ไม่อยากให้ไหว้ในฐานะรัฐมนตรี ค่ะ
เชื่อว่าวันนี้เราเป็นเป็นเข็มเย็บผ้า เข็มเย็บผ้าควรจะเอาไว้เย็บผ้า
อย่าเอาไปขอดเกล็ดปลา ควรจะใช้มีดอิโต้ คือคนที่เขาเป็นนักการเมือง อืม อืม
ที่เขาทำงานสายการเมืองอยู่แล้วที่เขามีองค์ความรู้มีความสามารถ
ประเทศไทยโฉนดที่ดินไม่ได้เป็นชื่อของพี่คนเดียว อืม
มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องช่วยกันดูแล
แต่ถามว่าพี่ไปดูแลวัฒนธรรมเนี่ยไปดูแลสายงานตรงเนี้ย
มันเป็นหนึ่งของรากเหง้าแล้วตอบโจทย์ว่าความเป็นไทยไหม

เพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้เราก็กำลังทำแล้ว
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเป็นนักการเมืองเลย ค่ะ
แล้วก็บอกไว้เลยนี่ออกทีวีนะ
แล้วก็บอกไว้เลยให้เอาเทปนี้ไปยืนยันได้เลย
ถ้าตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่
คำว่าเป็นนักการเมืองไม่มีทางสำหรับเอกชัย
แต่ถ้าหากวันไหนราชการต้องการใช้ ค่ะ

มาเชิญผมผมเป็นผมทำได้
หลังจากที่มาเรื่องทำเรื่องของมโนราจะรุ่งขนาดไหน อืม
จะรุ่งหรือจะริ่งอาจารย์จะไปรอดไหม
แต่ตั้งแต่ทำเรื่องหนังเรื่องเนี่ยมาจะรุ่งขนาดไหน
เอางี้นะ ตั้งแต่นับหนึ่งจนถึงเดือนนี้
ดวงพี่เอกต้องเหนื่อยพอสมควรและเหนื่อยมาก
เพราะมันต้องสื่อสารในเรื่องที่เข้าใจยาก
กับคนมากมายที่ไม่พยายามจะเข้าใจ
เพราะดาวพระฤหัสบดีคือดาวประจำตัวโคจรเป็นอริกับดวงชะตา
แต่หลังจากวันที่เจ็ดสิงหาที่จะถึงนี้
สิงหากลางปีนี้ ครับ เอางั้นไม่ต้องรอถึงเจ็ดสิงหาหรอก
ตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภาคมช่วงที่บันทึกเทปนี่แหละ
เราบันทึกเทปเทปนี้ประมาณวันที่เก้าพฤษภาคม
วันที่สิบแปดพฤษภาคมดาวพฤหัสบดีบนท้องฟ้า
ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนเกิดราศีมีน
ดาวประจำตัวของพี่เอกชัยโคจรถอยหลังและเดินหน้า
ที่ผ่านมามันโคจรช้ากว่าโลกเราจึงเหมือนโคจรถอยหลัง
แต่หลังวันที่สิบแปดพฤษภาจะโคจรเดินหน้า
ก็แปลว่าสิ่งที่คิดเอาไว้ที่มีปัญหาที่บริษัทจะเริ่มขยับเดินหน้า
อย่างเป็นสเต็ปเป็นขั้นตอนได้รับการยอมรับมากขึ้น
และ ทะลุแตกเลยนะหลังเจ็ดสิงหา
เพราะดาวพฤษฎีจะโคจรยกกระโดดจากราศีสิงศ
ซึ่งเป็นอริมาสู่ราศีราศีกันเล็งชะตาคนเกิดราศีมีน
แปลว่าฟ้าเปิดอะไรที่ติดขัดก็จะไม่ติดขัดก็จะราบรื่น
แต่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าราศีสิงศ์ที่ได้รับเอฟเฟคไม่ดี
หลังวันที่สิบแปดพฤษภามันจะดีขึ้นบ้างไหมฮะ
ดีขึ้นมากเลยดีขึ้น มาก อืม อืม
อันนี้ถ้าถ้าอาจารย์อันนี้ผมเพราะว่ามันเรื่องของอนาคต
ถ้าถูกเนี่ยนะผมจะเอาพานดอกไม้มากราบอาจารย์

เราจะ แต่ถ้าไม่ถูกก็จะกลับมาเหมือนกัน
มามาพร้อมอะไรคะ
มาให้อาจารย์ดูใหม่ว่าเอ๊ะดวงมันถูกหรือเปล่า
ดวงมันถูกไหมมันวันมันถูกไหมอะไรอย่าทำให้เสียวสิคะ
ราศีไหนในปีนี้เปลี่ยนงานแล้วจะรุ่งจะดีขึ้นฮะ
เวลานี้เป็นเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่าง
ที่เปลี่ยนแปลงประเทศที่เปลี่ยนแปลง
แน่นอน บุคคลก็ต้องมีดวงชะตาหรือชิดที่ต้องเปลี่ยนแปลง

ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปลี่ยนแปลง องค์กรที่คุณทำ
หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองในการที่จะทำอะไรเอง
เปลี่ยนแปลงจากบริษัทองค์กรห้างร้านที่เคยทำและไปทำอย่างอื่น
มันคือการเปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุดเมษกรกฎตุลมังกรเนี่ยคือราศีทวาร
คือก่อนที่คุณจะมาชมรายการนี้เนี่ย
คุณได้คิดเอาไว้ว่าจะเปลี่ยนแปลง
นั่นเป็นสัญญาณบอกถึงการเปลี่ยนแปลง
ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไรก็ตามที
คุณจงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยความตั้งมั่น

คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ประสบความสำเร็จ
บวกกับติ่งของคนเกิดในสี่ราศี

เราคนไทยรักในการเสพศิลปะวัฒนธรรมมาก
แต่เนื่องจากมันมีความเยื่อนเยอะยืดเยื้อ
แต่พี่เอกก็เป็นคนหนึ่งที่มาอยู่ในโลกของการเป็นนักแสดง
เลยรู้ว่ามุมและตรงไหนคัด
มีความพอดีในอารมณ์ที่จะรับได้
สองคนไทยมีความทุกข์มีปัญหา
เรามีความสุขสมหวังกับผลงานของท่านมุ้ย

แต่พอเราเครียดมีหนังตลกตลกสร้างหนัง

ทำไมไม่ทำสมกับสิ่งที่เราหวังไว้วะนี่

ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ยากยิ่ง

ก็จะเหมือนกับภาคใต้เพลงน้องพร

ภาคกลางพี่เอกก็จะสามารถเอาวัฒนธรรมมาทำเป็นหนังเป็นละคร

แล้วเนี่ยประสบความดูจากในดวงนี้สามารถประสบความสำเร็จ

หมายถึงว่า นี่ภาพยนตร์ก็สำเร็จแล้วอาจารย์

แล้ว ให้ของเสริมราศีจะเอาไหม

สีพึ่งมหาเสน่ห์ทาปากคิดสิ่งใดเจรจางบ
ประมาณมาทันทีอย่านะอย่าเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้น

ทีเราก็ใช้ลิปสติกอยู่แล้ว และนี่ก็ไปแทน

ของศูนย์วัฒนธรรมศูนย์วัฒนธรรม
ในกองงาน ของมูลนิธิ
ดูแลเรื่องงานวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นในเรื่องของวัฒนธรรม

นั่นคือเรื่องชีวิตการทำงานที่เราเห็นคนที่ชื่อเอกชัย

ชีวิตส่วนตัวจริงพี่มีเมียป่ะ?

และเอารักที่มีอยู่เป็นพลังมาทำงาน

เด็กๆเอาพานมาไหว้เขาจะไหว้แล้ว

คือ ผมแทบไม่ต้องพูดอะ

ที่ไม่ควรจะต้องตอบว่าวันนี้เรานุ่งสีอะไร